นี้ผมมีรถสองประเภทให้คุณผู้ชมติดตามกันเลย
เป็นคลิปอุทาหรณ์เตือนใจนะครับ
คลิปแรกครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างรถเก๋งกับรถแท็กซี่
รถแท็กซี่คันนี้นะครับเขาเลี้ยวออกมาจากแยก
แล้วหลังจากนั้นพยายามจะตัดเข้าเลนเพื่อที่จะไปยูเทิร์นรถ
แต่สุดท้ายไม่พ้นครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร
ไปดูกันครับ น่าจะมีไฟแดง มี ตอนตอนนี้เขา
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
จับภาพเอาไว้ได้แล้วก็นำมาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
คลิปนี้ถูกแชร์เป็นจำนวนมาก
อย่างที่เห็นในคลิปนะครับจะเห็นว่ารถแท็กซี่สีชมพูนั้น
เลี้ยวซ้ายออกมาจากสี่แยกลาดประเขา

แล้วพยายามจะลักไก่ยูเทิร์น
โดยพยายามที่จะตัดเลนมาจากซ้ายสุดเนี่ย

แต่สุดท้ายไม่พ้นครับเกือบจะยูเทิร์นได้อยู่แล้ว
เพราะว่าถูกรถเก๋งที่วิ่งตรงมาเนี่ยชนเข้าอย่างจังครับ
เนี่ยนะครับไฟเลี้ยวตีไฟเลี้ยวเข้ามาค่อย

นอกจากนี้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อีกรายออกมาโพสต์คลิป
จากกล้องหน้ารถในมุมของรถเก๋งสีดำ
ที่สังเกตเห็นชัดเลยว่ารถแท็กซี่สีชมพูนั้น
ตัดหน้ารถเพื่อที่จะยูเทิร์นนะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมง
รถเก๋งคันที่ชนเป็นของพระสงฆ์มีนั่งกันมาด้วยกันเนี่ยสี่รูป
แล้วก็มีลูกศิษย์เป็นผู้ขับรถ แล้วก็ชนกับแท็กซี่ที่ลักไก่ยูเทิร์น
นะครับนี่คือภาพอีกหนึ่งมุมนะครับแท็กซี่กำลังจะเลี้ยวยูเทิร์น

หลังจากที่ชนเรียบร้อยแล้วตัวสเกิร์ตของรถแท็กซี่
ก็กระเด็นมาโดนรถของตัวเองด้วยจากนั้นก็เรียกประกันมาเคลียร์กัน
นี่คืออีกด้านหนึ่งของเจ้าของคลิปที่ออกมาอธิบาย
สังคมออนไลน์ครับเข้าไปดูคลิปนี้ไปแล้วกว่า ห้าแสน ครั้ง
แล้วก็แสดงความคิดความเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
เนื่องจากว่าอีกไม่ถึงห้าร้อยเมตรมีที่กลับรถ
แต่ว่าอยู่ใต้สะพานข้างหน้านะครับเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าคนขับแท็กซี่
อาจจะไม่ชินเส้นทางก็ได้เนื่องจากว่าสี่แยกลาดประเขานั้น
มีการปรับแผนการจราจรในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ทำให้รถที่มาจากถนนลาดประเขาต้องกลับรถใต้สะพานทุกคัน
ส่วนรถเก๋งที่วิ่งมาชนแท็กซี่นั้นก็ไม่ได้ขับผิดกฎจราจรนะครับ
เนื่องจากว่าสี่แยกแห่งนี้มีการปรับแผนการจราจร
ห้ามรถยนต์ฝั่งมุ่งหน้าสี่แยกเกษตรศาสตร์
เลี้ยวขวาเข้าถนนลาดประเขาฉะนั้นทุกช่องทางจึงสามารถจะวิ่งตรงได้
แต่สัญลักษณ์ช่องจราจรยังไม่ได้รับการปรับปรุงแต่อย่างใด
เรื่องนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ